แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สังคมจับตามอง
แล้วก็เชียร์คุณวิโรธลักษณะอดีศรว่าที่สสพักก้าวไกลเนี่ย
บอกว่าฟาดต่อเลยพี่ฟาดต่อเลยนะฮะ
เพราะว่าหลังจากที่คุณวิโรธออกมาแฉเมื่อวานนี้

สติ๊กเกอร์พระอาทิตย์สีฟ้านะฮะ
แล้วบอกว่าโหเบาได้เบานะเลิกได้เลิกนะ
หลังจากนั้นก็มีเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นหกฮะ
เป็นของเดือนหกพระอาทิตย์สีแดง

แล้วพระอาทิตย์สีฟ้าก็จะตกไปเพราะอะไร?

ใช่ฮะมีกระต่ายน้อยคอยรักนั่นเห็นไหมเลขสี่
เห็นไหมสี่ห้าหกอะไรแบบนี้นะครับ
เขาบอกแบบนี้ไอ้สติ๊กเกอร์พิษดารเนี่ย
เอามาเปรียบเทียบนะไม่ได้ว่าของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ใช่ฮะรถบรรทุกบรรทุกมาเป็นร้อยตันเลย
ขับผ่านฉลุยเลยไม่ต้องเสียเวลาช่างเลย
เพราะจะมีองค์กรลึกลับไปไล่เคลียร์แล้วเหมาจ่ายไปก่อนหน้านี้
คุณผู้ชมเขาบอกว่าจ่ายนะสมมุติพระอาทิตยิ้มแฉ่งนะ
ดวงละประมาณ สามพันถึงสี่พัน บาทต่อเดือน
กระต่ายน้อยก็กี่บาทก็ไม่รู้ดูหน้าตาใจดีแต่ว่าก็เรียกเงินเยอะ
นะครับและคิดดูว่ารถบรรทุกในบ้านเรามีกี่คัน
เป็นล้านคันคุณถ้าเกิดคันนึงเท่าไหร่นะ สามสี่พันนี่แปลว่าปีปีนึงนี่
เข้ากระเป๋าใครนะฮะหลังจากนั้นก็มีการแฉออกมาเยอะแยะเยอะแยะเลย
ผมไปดูในเพจของคุณวิโรธนะก็เอาเรื่องแชทมาดูแชทมาแชร์อีกเหมือนกันนะ
บอกว่าตอนนี้เริ่มมีคนเขาให้แกะสติ๊กเกอร์รุ่นเก่าออกแล้วเพราะเดี๋ยวจะทำรุ่นใหม่นะครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณวิโรธก็โพสต์คลิปนะคลิปเรามาหรือยังเอ่ยนะครับ
เพราะคุณวิโรธโพสต์เอาแบบนี้บอกว่ากระต่ายน้อยตอนนี้เริ่มถูกปล่อยคืนสู่ป่าแล้วนะจ๊ะ อา
เพราะกระต่ายน้อยที่ถูกปล่อยคืนสู่ป่าเพราะอะไรหมดรุ่นแล้วจ้า
กระต่ายน้อยเดือนสี่ใช่ไหมจ๊ะเอามาแปะตอนนี้ก็ไม่ได้ผลแล้วนะจ๊ะ
พระอาทิตย์พระอาทิตย์สีน้ำเงินก็หมดไปแล้วนะ

เดี๋ยวเอาไปแปะต้นไม้ จ้ะ อ๋ อ

ส่วนพระอาทิตย์สีฟ้าก็จะมาแล้วพระอาทิตย์สีส้มก็คิ้วต่อไป
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะครับคุณวิโรธบอกว่าจะจัดหนักฟาดให้เรียบเลยนะ

แต่ทีนี้เรื่องนี้มันสะเทือนสังคมตรงที่ว่า
เราไปสัมภาษณ์คุณวิชัยสว่างขจรนายกสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสานนะ
เปิดเผยว่าโอ๊ยมีมานานแล้วครับ
วงจรการทำสติ๊กเกอร์แบบนี้ของรถบรรทุกมีมานานแล้ว
พอถูกกวาดล้างทีก็เปลี่ยนแบรนด์ที
พูดแบบนี้เลยนะ ถ้า
ถ้าถ้ารถเนี่ยรถบรรทุกแบบนี้ถ้าไม่ติดสติ๊กเกอร์นะโอ๊ยขาดทุน

เพราะว่านายกสมาคมรถขนส่งอีสานบอกแบบนี้
บอกว่ารถบรรทุกแต่ละคันนะต้องสู้กับเรื่องต้นทุนคุณผ่อนก็เจ็ดปี

เวลาผู้ประกอบการเขามาจ้างให้ขนส่งโดยเฉพาะพวกหินพวกทรายนะคุณนะ
ถ้าขนส่งตามกฎหมายไม่เกินยี่สิบเอ็ดตัน

แต่ทีนี้ก็ยอมจ่ายสวยรถบรรทุกยอมติดสติ๊กเกอร์แบบนี้
เพื่อที่จะบรรทุกได้เยอะตันมากยิ่งขึ้น
หลังจากนั้นก็ผ่านช่างแบบฉลุยเลยผ่านด่านช่างแบบฉลุยเลย
ถ้าไม่ทำแบบนี้อยู่กันไม่ได้จริง
ถ้าไม่ขนเยอะขนหนักอยู่ไม่ได้จริง
แต่ทีนี้เขาบอกว่ามีขบวนการคนมีเส้นสาย
เป็นคนในอะไรนะราชการ
เป็นคนที่แบบเกี่ยวพันกับการเมือง
เป็นคนที่รับสวยอะไรตรงนี้นะครับ
รู้มานานเป็นสิบสิบปีแล้ว ทำอะไรไม่ได้
รอรัฐบาลชุดใหม่มาแก้ไข

การทางหลวงนี่เขาก็บอกว่าทางพบตรนะ

เดี๋ยวตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเลย

แล้วก็ต้องดูด้วยเห็นบอกว่าบ่ายโมงเนี่ย
บ่ายโมงนี้มีการประชุมกันด้วยนะคะ